มาค่ะได้เวลาสยบใต้ตาดำคล้ำกันแล้วนะคะ
สำหรับกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
เชื่อว่าหลายคนยังคงตามกันอยู่ มันมันอดปล่อยไม่ได้จริงจริงทุกวัน
เพราะว่าแฮชแท็กตอนนี้ก็คือแตงโมต้องไม่ตายฟรีใช่ไหมคะ
วันนี้ตำรวจแถลงคือตำรวจเนี่ยออกมาบอกแล้วล่ะว่า
วันศุกร์นี้น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของคดีความ
แต่ตลอดระยะเวลาการแถลงของตำรวจเนี่ยไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้ง
เขาก็ยืนยันคำเดิมว่าหลักฐานที่มีณตอนนี้
ยังไม่สามารถชี้โยงไปถึงเรื่องของการฆาตกรรมได้
ยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องของอุบัติเหตุ ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้เนี่ยข้อมูลข้อมูลใหม่แล้วกันเนอะ
ที่ตำรวจได้ออกแถลงก็คือว่านายโรเบิร์ตออกมายอมรับกับตำรวจแล้วว่า
ขับเรือไม่เป็นแต่ว่าอยากลอง
คิดว่าจังหวะความขับไม่เป็นของเขาแล้วอยากลองเนี่ย

คุณแตงโมที่ไปทำธุระอยู่ท้ายเรือเขายังยืนยันนะอ่า
ยังยืนยันว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือนะ
คุณแตงโมที่ทำอยู่ท้ายเรือเนี่ยก็เลยเสียหลักแล้วก็ตกลงไปอืม
เรื่องนี้เป็นยังไงต่อติดตามจากรายงานเลยนะคะ
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแถลงความคืบหน้าคดีคุณแตงโมหลังเข้ารายงานคดีแก่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจากการสอบปากคำคำให้การของคนที่อยู่บนเรือหลายครั้งนายไพบูลย์ศรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตยอมรับว่าขับเรือไม่เป็นแต่อยากลองขับเรือยืนยันว่าช่วงเวลาไล่เลี่ยกับ

นะน้องน้องจะแบบต้องถอยหลังลักษณะแบบนี้ฉะนั้น สิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันเร็วมากนะครับบอกว่าถ้ามีบอกว่าปวดฉี่นะครับ เรือช่วงนี้มันมันแคบแล้วมันสั้นพอถอยหลังไปนิดเดียวมันจะไปด้วยความเร็ว คำให้การบางส่วนมีบอกว่าเขาเขาขับเรือไม่เป็น นะครับขับเรือไม่เป็นนะครับแต่ว่าเขาก็อยากลอง ส่วนการค้นบ้านนายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบย่านราม
คำแหง พบสุราที่ดื่มบนเรือในวันเกิดเหตุจำนวนหนึ่งเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนอกจากนี้ยังต้องรอผลการตรวจบาดแผลที่ส่งไปสอบทานกับนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาและโรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อยืนยันว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังเสียชีวิต เพราะมีผลต่อการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ ด้านโฆษกสำนักงานตำรวจ
ตรวจเลือดและสารเสพติดในร่างกายของคนบนเรือทั้งห้าคน

ยืนยันผลการตรวจโดยกระทรวงสาธารณสุข
ขณะที่แอนนาทีวีพูและพุดเดิ้ลทีวีพูเพื่อนสนิทของแตงโม
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เปิดเผยว่าตำรวจสอบประเด็นอุปนิสัยใจคอของแตงโม
และความเป็นไปได้ในการปัสสาวะท้ายเรือ
แอนนายอมรับว่ามั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่เพียงเท่านั้นนายธนกฤษวงสุวรรณเจ้าของอู่จอดเรือ
เข้าให้การถึงประเด็นกล่องวายและขวดวายในถังขยะ
ยืนยันว่าขวดวายที่พบน่าจะเป็นของคนอื่นที่เข้ามาใช้บริการ

อีกทั้งวายยี่ห้อนี้พบว่าไม่น่าจะเป็นของคนในเรือสปีดโบ๊ท
เนื่องจากมีราคาถูก อีกทั้งยังเป็นคนละยี่ห้อ
รวมทั้งพนักงานร้านอาหารบ้านตานิดร้านอาหารที่แตงโมและกลุ่มเพื่อนไปรับประทาน
ขณะล่องเรือแม่น้ำเจ้าพญาเข้าให้ปากคำตำรวจด้วย